อยากดังเดี๋ยวจัดให้นำมาโพสต์เอาไว้นะคะ
แล้วก็เขียนข้อความเตือนนะคะบอกว่า
เด็กรู้ไหมทำแบบนี้มันไม่เฟี้ยว
ถ้าเกิดทำแบบนี้กับคนอื่นได้คุณก็อาจจะโดนทำแบบนี้กลับไปเหมือนกัน

ไอตองพอ
ผู้หญิงทั้งคู่นะคะ สองคนนี้ค่ะภาพอาจจะเบลอหน่อยแต่เป็นผู้หญิงทั้งคู่ค่ะโอ้โห
ในร้านสนุกเกอร์ที่ชนบุรีค่ะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวก็จะตัวใหญ่กว่าหน่อยนะคะ ครับ
นี่ค่ะกับคนที่ใส่เสื้อเบอร์สิบจะตัวเล็กกว่า
คนที่ใส่เสื้อสีขาวก็เหมือนกับว่าไปทำร้ายเขาอะ
นี่นี่อย่างที่เห็นในคลิปเลยทั้งจิกหัวทั้งเตะทั้งอะไรนะคะ
คนบอกอย่าถ่ายคลิปค่ะไม่ทันแล้วฮะนี่นะคะหลุดมาเต็มเลยฮะ
ในโลกโซเชียลไม่ได้เบลอด้วยค่ะออกทีวีก็ต้องเบลอแบบนี้นะคะ
ก็เลยมีการแชร์กันแหละว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่ร้านสนุกเกอร์ร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับเขาเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะ

เจ้าของร้านค่ะนางจันทิพย์อายุสามสิบเจ็ดปีเขาก็ดูแลโต๊ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่อยู่ไม่รู้เรื่อง
แต่พอนักข่าวมาที่ร้านแล้วก็เห็นคลิป
บอกโอ้โห โมโหมากมาทำแบบนี้ในร้านเธอได้ยังไง
เจ้าของร้านบอกเธอไม่ได้อยู่ในร้าน
แต่ลูกชายเจ้าของร้านอยู่ในร้านตอนเกิดเหตุพอดีค่ะ
อายุสิบเจ็ดนะคะก็ช่วยดูแลโต๊ะสนุกเกอร์ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอ๋อผู้หญิงสองคนในคลิปอะเหรอที่ตีกันเนี่ยเหรอ
เขามีปัญหากันมาก่อนเคยบอกไปแล้วว่ามีอะไรก็เคลียร์กันนะ
คุยกันดีดีนะแล้วทั้งคู่ก็ไปเล่นสนุกเกอร์ที่ร้าน
กลายเป็นว่ามาทำร้ายร่างกายกันตามคลิปที่ได้ให้ดูไปอะค่ะ